เป็นไง เอ่อ สัมภาษณ์เป็นวันนั้นแล้ว

มีโอกาสได้ดูที่น้องสัมภาษณ์ล่าสุดไหมพี่ไก่ รายการ
อะไรคะ ที่ที่รายการแฉ

เขาก็น่าสงสารดีเนาะ

ก็สมกับที่เขาได้เล่นละครเรื่องนี้

นะคะ อย่างได้ดูไหมคะน้องเขาก็แบบขอบคุณพี่ไก่

น้องได้แสดง อ๋อเออ

เพราะว่าอีเวนต์เขาก็เยอะขึ้นเยอะเลยนะ

ที่เล่นละครเรื่องนี้งานเขาก็เยอะอะไรเขาก็เยอะ
พี่ก็ดีใจที่ทำให้เด็กคนนึง

กับการที่เขาทำงานที่เขารัก

กับการที่เขามีโอกาสได้รับอีเวนต์

พี่ได้ได้มีความสุขกับสิ่งที่น้องเขารับตรงนี้ ครับ การเข้ามา พูดคุยเป็นการส่วนตัวหรือยังครับพี่สำหรับน้องกับพี่ไก่ คงไม่ไม่ต้องมาก็ได้นะคะ เพราะว่าเขามา
ใช่เป็นคนอย่างนั้นเขาเป็นคนอย่างเขาที่เขาเป็นอะ
เมื่อไหร่คะ ยังไม่มีใคร

วาสนาส่งก็คงได้ร่วมงานกัน

ขึ้นนะนะ คือสงบปากสงบคำขึ้นจากใส่ไข่ฟองเดียวก็ควรจะสามฟอง

วันนั้นเขาก็เจอพี่ที่งานวัด

ที่วัดที่วัดที่วัด

ไม่ได้ด่าเพื่อนกันเตือนกัน

ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มี พี่มามีสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ถาม
ขอบคุณน้องเขาเพราะว่าเขาก็ทำงานหนักกับพี่นะ
ก็สงสัยผมที่เขาไปรักษาก็ไม่รู้จะหายหรือเปล่า
ที่เขาบอกว่าเป็นเชื้อรานะฮะก็ให้อยู่แค่ที่ผมเนอะ
อย่าลามไปที่อื่นแล้วกันสงสารเขา
พี่กลัวลามไปที่สมองจะแย่ นะสงสารน้องเขาอะให้ให้
ให้รักษาให้หายเร็วถ้าเผื่ออะไรยังไงพี่ช่วยเหลือได้
เรื่องการรักษาหรือเรื่องเชื้อราเขาก็พี่ยินดี
เพราะว่าพี่เป็นคนทำให้น้องใส่วิกเอง
ตรงนี้พี่ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าพี่ไม่ได้ช่างผม
พี่ก็ไม่มีสามีเป็นช่างผมไม่มีภรรยาเป็นช่างผม
ก็เลยไม่รู้ว่าผมบางอย่างเนี่ยทำอาจจะทำให้เขาเกิดเชื้อราได้
แต่พี่ก็ดูแลอย่างดีที่สุดแล้ว

ดีใช้สมาธิดูรัก

ใคร อืม นะคะ พี่พี่พี่ตัดต่อเรียบร้อยแล้วตอนจบนะคะ
อาจไม่ถูกใจใครก็ตาม

อันนี้แหละค่ะอันนี้แหละตัดสินใจเลย

เพราะฉะนั้นเราก็ทั้งทำในสิ่งที่เรารัก

เพราะฉะนั้นเราเอาสิ่งที่เรารักและเราชอบตัดสินปัญหาตรงนี้ดีกว่า

เพราะว่าทางช่องสามให้เลือกว่าอยากจะจบแบบไหนอะไรยังไง
แต่ตอนนี้ช่องสามไม่ต้องเลือกแล้ว

นี้ รู้สึกไหมครับคนยิ่งด่าเรตติ้งมันยิ่งมา

นะคะ ล็อตนี้ก็คือเรตติ้งมันหลุดล็อตหน้าจะจองไหมคะ ขอ

คงไม่ทำละครแบบนี้อีกแล้วดั่งดวงฤทัยเพราะว่ามันเหนื่อยแล้วมันยากแล้วก็ ใช้สตางค์เยอะงบประมาณเยอะ ดาราก็เยอะด้วยเพราะฉะนั้นเราก็อายุมากด้วยก็คงไม่
สามารถที่จะบุกตะลุยเมืองนอกได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้น
เรื่องสุดท้ายในชีวิตที่จะทำแบบนี้ก็อยากจะให้แฟนช่วยดูกัน
แล้วก็ดูจอใหญ่จะสวยงามกว่าจอเล็กๆนะคะ

พี่คิดว่ากระแสต่างก็คงจะไม่มากระทบกับพี่

ก็ไม่อภัย